ท่านประธานครับผมณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับ
วันนี้ผมคิดว่าประเทศของพวกเราต้องการความหวัง
ประชาชนต้องการความหวัง
พวกเขาได้แสดงออกผ่านการเลือกตั้งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ว่ารัฐสภาแห่งนี้ครม.ชุดนี้ จะให้ความหวังกับพวกเขาได้หรือเปล่า
และผมคาดหวังมากครับท่านประธาน
ที่จะเห็นรัฐบาลชุดนี้ ภายใต้คำแถลงนโยบาย สิบสี่ หน้า
มีคำว่าดิจิทัลเพียงแค่ห้าครั้ง
ทุกท่านจะใช้โอกาสของฝ่ายบริหารที่ท่านมีอยู่
วางแนวนโยบายด้านดิจิตอลที่ถูกต้อง
และมีความชัดเจนมากกว่านี้ครับ
ขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลที่มานั่งฟังด้วยตนเองนะครับ
ทุกท่านครับส่วนตัวผมไม่เคยมองว่า
นโยบายทางด้านดิจิตอลนั้นเป็นภารกิจของกระทรวงดิจิทัล
หรือกระทรวงใดกระทรวงหนึ่งเพียงแค่กระทรวงเดียว
แต่เป็นพันธกิจหรือเป้าหมายร่วมที่รัฐบาลหรือคณะรัฐมนตรี
มีหน้าที่ในการวางสถาปัตยกรรมและโครงสร้างพื้นฐานทางด้านดิจิทัล
ที่เป็นอนาคตให้กับประเทศร่วมกัน
แล้วท่านมีหน้าที่ในการนำเครื่องไม้เครื่องมือเหล่านี้
ไปผนวกเข้ากับการดำเนินนโยบายของทุกกระทรวงต่างหาก

นอกจากการใช้ดุลพินิจไม่ให้เอาสไลด์ขึ้นอย่างไม่เป็นธรรมแล้ว
ผมคิดว่าคำแถลงนโยบายของนายกรัฐมนตรีวันนี้น่าผิดหวังครับ
ผมผิดหวังที่ผมไม่เห็นคำแถลงนโยบายด้านดิจิทัล
ที่เป็นการวางสถาปัตยกรรมและโครงสร้างพื้นฐาน
ที่จะเป็นอนาคตของประเทศมากไปกว่าคำว่าดิจิตอลวอลเล็ต

แต่เป็นนโยบายพรรคเดียวของพรรคเพื่อไทย
ประกอบคำแถลงนโยบายเกี่ยวกับการจัดการด้านความปลอดภัยไซเบอร์
และการเพิ่มประสิทธิภาพภาครัฐในส่วนของด้านดิจิตอล
หรือการเปิดเผยการใช้งบประมาณจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐตลอดทั้งกระบวนการ
ในคำแถลงนโยบายด้านความโปร่งใส
และการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันเลย
นอกจากตามคำสัญญาที่บอกว่าพวกเราจะบริหารประเทศด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนะครับ
ประกอบคำแถลงนโยบายด้านการพัฒนาเศรษฐกิจใหม่
หรือเศรษฐกิจแห่งอนาคตเลย

ยังมีอีกหลายนโยบายในคำแถลงนโยบายวันนี้ที่ผมคิดว่ามีแต่คำสัญญา
แต่ขาดคำสำคัญครับ
ที่คำแถลงนโยบายออกมาเป็นแบบนี้
เพราะพวกท่านคือรัฐบาลผสมพันธุ์ข้ามขั้ว
ที่ทำให้รัฐไม่เคยเปลี่ยนแปลงใช่หรือไม่
เพราะเป็นรัฐบาลที่มีการแบ่งเค้ก

ตามผลประโยชน์ของพรรคการเมืองมากกว่าความเชี่ยวชาญของตัวรัฐมนตรีใช่ไหมครับ
ภายใต้รัฐบาลแบบนี้ ทุกท่านคิดว่า
นายเศรษฐาทวีสินจะมีอำนาจนำทางการเมืองเหรอครับ
อำนาจนำที่ใช้ในการสั่งห้าม
ไม่ให้ทุกกระทรวงใช้งบประมาณจัดซื้อจัดจ้าง
อำนาจนำในการสั่งทำให้ทุกกระทรวง
จะต้องบูรณาการข้อมูลและแอปทุกแอปของภาครัฐเข้าเป็นแอปเดียว
เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชน
อำนาจนำในการสั่งแก้ งบอุดหนุนเฉพาะกิจ
ภายใต้รัฐบาลแบบนี้ ท่านคิดว่า ท่านจะทำได้หรือครับ
ท่านประธานครับวันนี้คือวันแถลงนโยบายของรัฐบาล
ซึ่งจะเป็นคำมั่นสัญญาว่าอีกสี่ปีต่อจากนี้
ท่านมีข้อผูกมัดอะไรต่อรัฐสภาบ้าง
ผมเชื่อว่าคำสำคัญและชุดนโยบายต่อจากนี้อีกสามกลุ่ม
ที่ผมจะนำเสนอ ถ้านายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสิน มีอำนาจนำจริง
ท่านจะต้องทำได้ภายในสี่ปีครับ
กลุ่มนโยบายที่หนึ่งที่ผมอยากเห็นอยู่ในคำแถลงนโยบายวันนี้
คือการวางโครงสร้างพื้นฐานด้านคลื่นความถี่ที่สำคัญ

ท่านประธานครับผมคงไม่ต้องบอกว่าผมมีตัวอย่างดีๆในต่างประเทศเยอะแยะเต็มไปหมด
อาทิเช่น ประเทศฝรั่งเศส เนเธอร์แลนด์ สิงคโปร์
สำหรับประเทศไทยเราอาจจะยังไม่ค่อยเห็นมากนัก
แต่ผมมีหนึ่งตัวอย่างดีๆที่ผมมีโอกาสไปปฏิบัติงานด้วยตนเองครับ
ท่านประธานครับภายใต้พื้นที่เจ็ดตารางกิโลเมตรจำนวนประชากรกว่า สี่พัน คน
มีจำนวนผู้ใช้น้ำราว หนึ่งพันสี่ร้อย มิเตอร์
วันนี้กระบวนการผลิตน้ำประปาสะอาดทั้งหมดในเทศบาลตำบลอาจสามารถเป็นระบบอัตโนมัติครับ
และนี่เป็นเพียงแค่หนึ่งตัวอย่างเดียวของเทศบาลเดียวที่ใช้เงินลงทุนราวๆสิบล้านบาท
แล้วถ้าเราติดตั้งระบบแบบนี้ให้กับทั้งประเทศล่ะครับท่านประธาน
ในประเทศที่คนกรุงเทพ ออกไปหน้าบ้าน ยังไม่เคยเห็น smart meter อยู่ที่หน้าบ้านเขาเลย
ปัญหาเรื่องไฟส่องสว่างปัญหาน้ำท่วม ปัญหาการบังคับใช้กฎจราจร
รัฐบาลจะสามารถดึงดูดเม็ดเงินลงทุน ได้ในอุตสาหกรรมใหม่ๆได้อีกขนาดไหน
ผมลองคำนวณออกมาครับหลายแสนล้านบาทนะครับ
ทุกท่านครับผมคงไม่ต้องย้ำว่าการวางโครงสร้างพื้นฐานแบบนี้
การดำเนินนโยบายแบบนี้เกี่ยวพันกับหลายกระทรวง
ไม่ว่าจะเป็นการใช้งบประมาณผ่านเงินอุดหนุนเฉพาะกิจ
อยู่กับกระทรวงมหาดไทยอยู่กับพรรคไหนครับภูมิใจไทย
เป็นภารกิจของกระทรวงเกษตรอยู่ในโควต้าพรรคไหนครับพลังประชารัฐ
ไม่ต้องไปซื้อของต่างชาติ ภารกิจของใครครับ
กระทรวงอุตสาหกรรมเป็นโควต้าของรวมไทยสร้างชาติ
การจัดสรรคลื่นความถี่และโครงสร้างพื้นฐานทางด้านดิจิทัล
เป็นภารกิจของกสทชและกระทรวงดิจิทัล
เป็นโควต้าของใครครับพรรคเพื่อไทย
ทุกท่านคิดว่าการดำเนินนโยบายแบบนี้
ภายใต้นายกเศรษฐาทวีสินที่ขาดอำนาจนำทางการเมือง

กลุ่มนโยบายที่สองที่ผมอยากจะเห็นอยู่ในคำแถลงนโยบายวันนี้
คือการวางสถาปัตยกรรมและแนวนโยบายด้านดิจิทัล

ที่ก่อนหน้านี้ประเทศไทยทำผิดมาแล้ว

เศรษฐาหนึ่งก็ทำท่าว่าจะผิดต่อไปครับ
นั่นคือแนวนโยบายด้านคลาวกลางภาครัฐและความปลอดภัยไซเบอร์
ทุกท่านครับถ้าจะให้ผมเล่าว่าแนวนโยบายเหล่านี้ของรัฐบาลเศรษฐาหนึ่ง

ผมขอยกตัวอย่างเปรียบเปยดังต่อไปนี้
ทุกวันนี้เวลาหน่วยงานภาครัฐอยากจะทำแอปอะไรขึ้นมาสักหนึ่ง

ความหมายคือให้เงินไปทั้งก้อนแล้วได้แอปกลับมาเสร็จสับ

ก็อาจจะไปจ้างผู้รับเหมามาขึ้นตึกหลังใหม่ให้

ปัญหาอยู่ที่ทุกวันนี้นอกจากภาครัฐจะจ้างผู้รับเหมาให้สร้างแอปให้แล้ว
หลายๆครั้ง ภาครัฐยังจ้างให้เขาดูแลความรักษาความปลอดภัยแอปให้อีก
พูดง่ายๆก็คือกำลังจะบอกว่าเหมือนคุณไปจ้างคนสร้างตึกให้มาเป็นยามเฝ้าตึกนะครับ
แล้วถ้าวันดีคืนดียามเฝ้าตึกแอบเอาของในตึกออกไปขายเกิดอะไรขึ้นครับแบบหน้าข่าวเลย
ก็ข้อมูลภาครัฐหลุดออกไปอยู่ในมือผู้ไม่หวังดีไงครับ
ทุกวันนี้เวลาเราขึ้นสำนักงานใหม่เราก็ไม่ต้องสร้างตึกใหม่เสมอไปใช่ไหมครับ
นอกจากเพื่อเป็นการประหยัดงบประมาณลดความซ้ำซ้อนของการลงทุนแล้ว
การดูแลรักษาความปลอดภัยแบบที่ท่านเห็นอยู่ในคลิปเนี่ยก็ดีขึ้นด้วย
เพื่อให้รัฐบาลสามารถควบคุมรักษาความปลอดภัยให้กับทุกแอปได้แบบหมดจด
เบ็ดเสร็จเป็นมาตรฐานเดียวกันได้
ผ่านการเปรียบเปรยอย่างง่ายที่ผมอยากเห็นในการแถลงนโยบายวันนี้

ที่ท่านยังไม่พูดถึงในคำแถลงนโยบาย
มีตัวอย่างดีจากต่างประเทศ
ที่ดำเนินการจนประสบความสำเร็จแล้วมากมายเต็มไปหมดทั่วโลก
หรือการจำแนกชั้นความปลอดภัยข้อมูล

สหรัฐอเมริกาตัวเลขนี้อยู่ที่ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ
สิงคโปร์ออสเตรเลียและอีกหลายประเทศทั่วโลก
แต่ประเทศไทยยังติดหลูบอยู่กับคำว่า

คำสำคัญที่สองที่ผมอยากจะเห็นในการสร้างสถาปัตยกรรม

หรือการเปิดเผยข้อมูลการใช้งบประมาณภาครัฐ
ในกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างตลอดทั้งกระบวนการ
ที่ธนาคารโลกรับรอง
ขณะนี้มีกว่า สามสิบ ประเทศทั่วโลก
ไปประยุกต์ใช้เรียบร้อยแล้วครับ

ยูเครนประหยัดงบประมาณลงได้ หกพัน ล้านเหรียญสหรัฐ
ช่วยให้ภาคประชาสังคมเข้ามาตรวจสอบ
และระบุความผิดปกติของการประกวดราคาได้ สามหมื่นสามพัน กว่าครั้ง
ช่วยลดการผูกขาดการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐไปได้ถึง สี่สิบห้า

อังกฤษ ออสเตรเลีย รวมถึงประเทศเพื่อนบ้านในเอเชียด้วยกันครับ
อินโดนีเซีย มาเลเซีย ไต้หวัน
หรือการเปิดเผยการใช้งบประมาณภาครัฐตลอดทั้งกระบวนการ
มาตรฐานที่ธนาคารโลกรับรอง
ไม่ใช่แค่คำสัญญาว่ารัฐบาลจะบริหารประเทศด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
ตามคำแถลงนโยบายหน้าสุดท้ายของนายเศรษฐาทวีสิน
คำสำคัญคำสุดท้ายในกลุ่มนโยบายนี้คือ
ด้านคุณภาพและการลดความซ้ำซ้อนในการพัฒนาซอฟต์แวร์ของรัฐบาลครับ

เพื่อบังคับให้ทุกหน่วยงานของสหรัฐ
กิจฮับรัฐบาลสหรัฐนะครับ
เมื่อสองปีที่แล้วเยอรมนีก็ตามไปติดๆครับ

ที่ใช้เงินภาษีของประชาชนต้องเป็นโค้ดประชาชน
ประหยัดงบประมาณลงได้ถึง สามหมื่นสี่พัน ล้านบาท
สุดท้ายครับท่านประธานผมอยากจะชวนทุกท่านดูตามภาพบนหน้าจอ
ประเทศเพื่อนบ้านเราอยู่ใกล้ๆครับติดเราเลยตะวันออกเฉียงใต้ก็มีนะครับ
นโยบายนี้นอกจากจะช่วยในการประหยัดงบประมาณแล้ว
ยังทำให้ภาคประชาชนภาค เอกชน
สามารถนำซอฟต์แวร์ที่ภาครัฐเป็นคนพัฒนาจากเงินภาษีของพวกเขา

และทำให้ตัวซอฟต์แวร์มีมาตรฐานและมีคุณภาพเพิ่มขึ้นด้วยครับท่านประธาน

ผมว่าถึงเวลาแล้วที่รัฐบาลจะต้องประกาศเพื่อปักธง

ที่ผมอยากเห็นอยู่ในคำแถลงนโยบายวันนี้
คือการวางรากฐานให้กับเศรษฐกิจแห่งอนาคต
คำสำคัญของกลุ่มนโยบายนี้มีอยู่สองคำครับ
ทุกท่านครับทุกวันนี้เวลาที่เราใช้บริการต่าง

ท่านรู้สึกง่ายหรือยากครับ
กลับกันแต่ถ้าเป็นบริการออนไลน์ของภาครัฐล่ะครับ
อย่างเช่น การลงทะเบียนรับสิทธิสวัสดิการต่างๆ
ท่านคิดว่ายากหรือง่าย

ทำไมเราถึงรู้สึกว่าการใช้บริการภาครัฐมันยากเหลือเกิน

คำตอบก็คือคำสำคัญที่ผมจะมาตอบวันนี้ก็คือในเรื่องของคำว่า Digital ไอ ดี หรือบัตรประชาชนดิจิตอล โครงสร้างพื้นฐานที่ใช้เป็นการยืนยันตัวตนของเราในโลกออนไลน์
ในฐานะประชาชนในฐานะผู้ใช้บริการภาครัฐ
เป็นคำสำคัญของเศรษฐกิจแห่งอนาคต
ที่รัฐบาลไม่พูดไม่ได้

ทุกท่านครับ ผมมีตัวอย่างดีๆจากประเทศสิงคโปร์

ทันทีที่ล็อกอินผ่านกระบวนการที่มีความปลอดภัย
เพื่อยืนยันว่าผมเป็นชาวสิงคโปร์จริง
ผมจะสามารถเข้าถึงบริการภาครัฐได้กว่า สองพัน บริการ
ไม่ว่าจะเป็นการเสียภาษีการจ่ายค่าปรับ
การเซ็นเอกสารเพื่อยืนยันธุรกรรมออนไลน์
ในเอสโตเนียเองบริการภาครัฐทั้งหมด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ

รวมถึงสิทธิในการเข้าชื่อเสนอกฎหมาย

กว่า เจ็ดพัน บริการภาครัฐ ที่เคยถูกโฮสต์
กระจัดกระจายอยู่ใน สองพัน เว็บไซต์ของรัฐบาล

ปีสมัยรัฐบาลเดียวนะครับ
ในการรวมบูรณาการบริการภาครัฐทั้งหมด

ที่ทำให้ประชาชนชาวอังกฤษทุกวันนี้
แล้วทำธุรกรรมกับภาครัฐทั้งหมดออนไลน์ได้หมดเลยครับ
ท่านคิดว่าการทำแบบนี้

เรายังมีคำสำคัญอีกคำหนึ่งที่ผมพูดมาโดยตลอด

อำนาจนำของคนเป็นนายกรัฐมนตรี

หรือการใช้ประโยชน์ข้อมูลในเชิงเศรษฐกิจและสังคม

เพียงแค่เปิดให้มีการถ่ายโอนข้อมูลส่วนบุคคล

และการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของประชาชน

ตัวอย่างของการใช้ประโยชน์ข้อมูล

ยังมีตัวอย่างการใช้ประโยชน์ข้อมูลอีกหลายๆด้านครับ

เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลสุขภาพระหว่างโรงพยาบาล

สามารถลดการจ่ายยาซ้ำซ้อน

ขออภัยครับโดยอาศัยข้อมูล
นำมาวิเคราะห์และใช้ประโยชน์ในการวางผังเมือง

สองคำสำคัญนี้เองครับก็คือคำว่า

ในการพัฒนาเศรษฐกิจ
แห่งอนาคตให้กับประเทศ

ผมได้อภิปรายเพื่อแสดงให้ทุกท่านเห็นแล้วว่า
ประเทศไทยยังมีโอกาส

เชิงนโยบายเหล่านี้ซึ่งไม่ได้เป็น
กระทรวงใดกระทรวงหนึ่งเพียงแค่กระทรวงเดียว
แต่หากเป็นพันธกิจหรือเป้าหมายร่วม
ที่ทุกกระทรวงจะต้องดำเนินการร่วมกัน

คือการแบ่งเก้าอี้แบ่งเค้กแบ่งกระทรวง
ภาพของนายกรัฐมนตรีที่ขาดอำนาจนำ
การดำเนินนโยบายต่างคนต่างทำ

กระจัดกระจายขาดการบูรณาการ
ภาพที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล

เพราะคุมคลื่นความถี่และคุมดาวเทียม

คณะรัฐมนตรีที่วันนี้นั่งอยู่ในห้องประชุม
จะรับนำเอานโยบายที่ผมได้นำเสนอไปวันนี้

รวมถึงให้คำมั่นสัญญาในที่ประชุมแห่งนี้ว่า

กับคำสำคัญที่ผมได้นำเสนอไว้

ขอบคุณครับ ครับต่อไป